คุณผู้ชมคะยังจำคดีนี้กันได้ไหมคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นเลย
กรกฎาคมปีที่แล้ว
นักเรียนวัยรุ่นฟอสกับสปาย ใช่
ถูกยิงอย่างโหดเยี่ยมหน้าเขาชีจันทร์นะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็ตามจับได้ทั้งกลุ่มคนที่เป็นมือปืนก็ดี
เป็นคนดูตนทางเป็นคนชี้เป้าจนสาวไปจนถึงเสียอ้วน
คนที่เป็นคนสั่งการคนที่เขาออกมาเปิดเผยว่าเขาเนี่ย รักสปายมาก
เขาส่งเสียดูแลให้เงินเป็นล้านล้านให้ทั้งสปายให้ทั้งครอบครัว
แต่มาหยามกันมาทำกันแบบนี้ได้โดยไปแอบคบกับฟอสเพื่อนสนิทอะไรก็ว่ากันไปนะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะศาลจังหวัดพัทยามีคำพิพากษาจากศาลชั้นต้นมาแล้วนะคะ
นั่นก็คือพิพากษาประหารชีวิตค่ะ
เมื่อวานนี้สารอ่านคำพิพากษาคดีนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วน
เจ้าของผับที่หาดป่าตองพร้อมพวกรวมหกคน
ร่วมกันฆ่านางสาวปวีนานาเมืองรักหรือสปายวัยยี่สิบปี
นายอนันตชัยจริตรำหรือฟอสวัยยี่สิบเอ็ดปี
ลานจอดรถหน้าองค์พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์ที่ชนบุรี
ใช้เวลาอ่านคำพิพากษาสองชั่วโมงครึ่งค่ะ

ประหารชีวิตเสียอ้วน
ประหารชีวิตนายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญหรือบอลคนขับรถ
ประหารชีวิตนายนรงวรินทรเวศหรือบ่าวมือปืน
แต่ทั้งสามคนให้การเป็นประโยชน์ก็เลยลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนนายสายันศรีสุคนชี้เป้าถูกสั่งจำคุกตลอดชีวิต

คนแรกคนขับรถมือปืนคนจ้างวานโดนประหารชีวิตหมดนะคะ

นี่คือคนชี้เป้านายสายันศรีศุกร์
โดนจำคุกห้าสิบปี
นายจิรษักอุไนบันหรือป๊อปคนที่ขับรถสะกดรอยตาม
แล้วก็นายกฤษณะศรีศุกร์หรือว่ามดผู้ช่วยนายบอล
โดนไปคนละสิบหกปี
แล้วก็ให้จำเลยทั้งหมดเลยนะคะ
ชดใช้เงินให้กับครอบครัวเหยื่อทั้งสองคน
ครอบครัวสปายเนี่ยเจ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
ครอบครัวฟอส เจ็ดล้านสามแสนสองหมื่น บาท
และดอกเบี้ยอัตราร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี
นับตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเป็นต้นไป
รวบให้หมดคิดดอกให้ครบ
ไปถามแม่ของสปาย

เสียอ้วนกับพวกจะไม่ถูกโทษประหารชีวิต

เสียอ้วนมากราบเท้าแม่เพื่อขอขมา

ไม่มีแม้แต่จะเอ่ยคำขอโทษหรือยกมือไหว้แม่ด้วยซ้ำค่ะไม่มีเลยนะคะ ครับ ดีใจที่ศาลท่านตัดสินที่มีความยุติธรรม มีความยุติธรรมมากสำหรับเราเป็นการเรา
เป็นฝ่ายสูญเสีย ก็ ดีใจค่ะเขาไม่ได้พูดค่ะแต่แต่ แม่คิดว่าเขาน่าจะ
ส่วนแม่ของฟอสค่ะนางสาวจอมศรีชมพูพื้นบอกว่า
น้อมรับคำตัดสินหนึ่งปีที่ผ่านมาแม่ไม่เคยลืม
แม่จำฝังใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกแม่ที่แม่ต้องเสียลูกไปอ่อนก่อนวัยอันควร
แม่ฟอสบอกว่าแม่สังเกตท่าทีของเสียอ้วนกับพวก
ตลอดการอ่านคำพิพากษาสองชั่วโมงครึ่ง
ท่าทีสลดไม่มีให้เห็นท่าทีสำนึกผิดไม่มีให้เห็น
คือเมื่อวานนี้มันมีข่าวออกมานึกว่าเสียอ้วนไปไหว้แม่
ตอนที่อยู่บนศาลแล้ว แม่สปายบอกแล้วว่าไม่มี
แต่จะยกมือไหว้และในขณะเดียวกันแม่ฟอสบอกว่า
หัวเราะเล่นกันด้วยซ้ำแม่อยากจะถามมาก
จิตใจทำด้วยอะไรไม่สำนึกบ้างเลยหรือยังไง
แม่ก็บอกด้วยนะคะว่าสำหรับเงินที่ต้องจ่ายให้ครอบครัวแม่
ไม่อยากจ่ายก็ไม่เป็นไรนะ แม่ไม่รับก็ได้ ครับ
แต่ถ้าไม่จ่ายแม่ขอให้ได้รับโทษสูงกว่า

เข้าไปทีแรกก็หัวเราะเนอะ เขาดีใจทุก

ก็ขอให้เขารับโทษเต็ม

เขาบอกว่าเสียอ้วนไม่ได้มีการทักท้วงอะไรในเรื่องของคำพิพากษา
ถามสารท้วงสารอยู่อย่างเดียวแค่ว่า
เงินที่ต้องจ่ายให้ครอบครัวทั้งสองครอบครัวเนี่ยเยอะไปไหม
โอ้นะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นคำตัดสินของศาลชั้นต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับมาอีกกรณีหนึ่ง